ท่านผู้ชมครับที่ปราจีนบุรีครับมีเหตุการณ์ที่มีผู้ถูกทำร้ายนะฮะ
ถึงขั้นยิงนะครับโชคดีที่ไม่โดนจุดสำคัญนะครับ
ก็บาดเจ็บที่แขนซ้าย แต่คลิปในกล้องวงจรปิดเนี่ย
ของร้านขายของชำแห่งหนึ่งจะเห็นเลยนะครับ อ่าเห็นไหม
กลุ่มวัยรุ่น พาพวกเข้ามา แล้วก็ไปรุมกระทืบคู่อริในร้านชำแห่งหนึ่งนะครับ
คือคนที่บาดเจ็บเนี่ยเขานั่งชาร์จสายโทรศัพท์อยู่ตรงเก้าอี้วาย
เนี่ยมาถึงเนี่ยโอ้โหรุมเลยนะครับสักสิบคนได้อะ
รุมทำร้ายแล้วก็จะมีวัยรุ่นที่ใส่เสื้อสีเหลืองนะครับ
ควักปืนออกมายิงใส่ ควักมาจากกระเป๋าจ่อยิงแล้วก็ หลบหนีไปกัน
นี่ฮะ คือทางคนเจ็บเขาก็ไม่รู้ตัวนะ นี่ยิงแล้ว แล้วยิงเขาด้วย
เสื้อเหลืองเนี่ยยิงแล้ว แล้วก็ไปเลย เนี่ยทำเป็นย่องทำเป็นย่องเนี่ย
มาเห็นตอนหลังภาพตัวเองในกล้องวงจรปิดนี้จะอายไหมเนี่ย แหมเราย่องกันแทบตาย ค่ะ
มีภาพจากกล้องวงจรปิด แล้วใกล้ด้วยเห็นชัดด้วย ไม่ต้องปฏิเสธเลยเนี่ยว่า
ไม่อยู่ไม่ทำไม่รู้ไม่เห็นเนี่ยชัดหมดนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็น
หกตุลาคมนะครับในท้องที่ของสพประจันตคาม วันนั้นสพประจันตคาม
ได้รับแจ้งเหตุจากโรงพยาบาลประจันตคามว่ามีผู้ถูกยิงนะได้รับบาดเจ็บนะครับ
เข้ามารักษาตัวที่โรงพยาบาลนะครับอ่าซึ่งคนที่ถูกยิงก็เป็นอ่า
วัยรุ่นชายอายุเพียงแค่สิบห้าปีเท่านั้นนะครับถูกยิงด้วยปืน
ไม่ทราบชนิดเข้าที่มือขวากระสุนฝังในแพทย์ต้องผ่าเอากระสุนออก
กลุ่มคนร้ายเป็นคนในพื้นที่นะครับมาก่อเหตุในร้านขายของชำ
ในพื้นที่ตำบลหนองแก้วอำเภอประจันตคามจังหวัดปลาจีนบุรี
ตำรวจไปตรวจสอบแล้วพบว่าร้านที่เกิดเหตุเป็นร้านของสมาชิก
อบตหมู่สิบสองหนองแก้วนะครับก็เลยไปขอตรวจสอบกล้องวงจรปิดในร้าน
แล้วก็ได้ภาพมาอย่างที่เห็น ห้าโมงครึ่ง
สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันอาทิตย์ที่หกตุลาคมนะครับ
เป็นภาพอย่างที่ท่านเห็นแล้วจากการตรวจสอบก็ชัดเลยว่าหนึ่งในนั้น
เป็นลูกชายของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะตำรวจก็ไปตามตัว
ดดันจนพ่อกับแม่พามามอบตัวคนที่ยิงเขาเสื้อสีเหลือง
ลูกชายผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ชื่อนายธีรพัฒน์ภารกิจอายุสิบเก้าปี
นะครับนี่ฮะก็มามอบตัวกับสพประจันตคามแล้วนะครับ
นายธิรพัฒน์สารภาพว่า ก่อนเกิดเหตุพวกตนกับ เพื่อน
เนี่ยไปเที่ยวที่น้ำตกทานทิพย์ในอำเภอประจันตคาม
แล้วมีเพื่อนมาบอกว่าเจอคู่อริที่เคยทำร้ายพวกเขาอ่า
ธิรพัฒน์กับเพื่อนอีกสิบคนก็เลยรีบตามหา
แต่ว่าไม่เจอนะครับแล้วก็รู้ว่าผู้บาดเจ็บเนี่ย
อยู่ที่ร้านขายของชำร้านนั้น ก็เลยแวะเอาปืนที่บ้าน
แล้วก็มาก่อเหตุที่ร้านขายของชำนะคือเข้าไปถึงก็
ไปทำร้ายเขาเลยนะครับแล้วก็ใช้ปืนยิงใส่เขาหนึ่งนัด
แล้วก็พากันออกไป ส่วนคนเจ็บบอกว่า เขาก็จังหวะ แบตโทรศัพท์หมด
อ่ามาถึงร้านนี้ก็เลยขอเขาชาร์จแบตแล้วก็นอนอยู่ที่เก้าอี้หวาย
ค่ะพวกนี้มาถึงก็รุมทำร้ายเลยแล้วก็ออกไป